ทุกผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ที่สืบเนื่องมาจากการพยายามตามง้อขอคืนดีกับภรรยาที่เขาก็เลิกกันไปแล้ว
แต่พอง้อไม่สำเร็จเนี่ยปรากฏว่าเอาปืนไปยิงเขานะฮะแล้วมีชาวบ้านถูกลุกหลงด้วย
ชาวบ้านเนี่ยถูกลุกหลงเสียชีวิตไปหนึ่งศพบาดเจ็บอีกสอง ค่ะ
ส่วนภรรยาที่ตามไปยิงเขาแล้วเขาไม่ยอมไปขอคืนดีเขาแล้วเขาไม่ยอมแล้วยิงเขาเนี่ยก็บาดเจ็บสาหัส
คนก่อเหตุพยายามที่จะฆ่าตัวตายเพื่อหนีความผิด เอามีดแทงท้องตัวเองเนี่ยนะฮะ ค่ะ
แต่ปรากฏว่าไม่ตายนะครับสาหัสนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายวันนี้ครับที่ชนบุรีนะครับ
ร้อยตำรวจเอกสมพรปานจันทร์รองสารวัตรสอบสวนสพบวินได้รับแจ้งเหตุยิงกันในซอยซุ้มไก่ชนในพื้นที่หมู่สี่ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชา
ที่เกิดเหตุเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับอยู่ติดกับสนามไก่ชน
ผู้บาดเจ็บก็คือนางสาวมุตตานครวนคนองอายุสี่สิบสองปีเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยว
ตัวส่งโรงพยาบาล นอกจากนางสาวมุตตาลแล้วก็ยังมีผู้บาดเจ็บอีกสามคนนะครับที่ถูก
ลูกหลงถูกยิงเข้าไปด้วยคือนายอนุวัฒน์สิงหาอายุ๒๑
กระสุนเนี่ยเข้าที่หน้าอกฝังเข้าไปข้างในถึงจุดใกล้ปอดอาการสาหัส
แต่ว่าสุดท้ายไปเสียชีวิตนะฮะ ที่โรงพยาบาล
มีนายสิทธิพงศ์คำงูเหลือมอายุยี่สิบหกถูกยิงเข้าที่หน้าท้องบาดเจ็บ
นายวิชาญศรีเสดชอายุยี่สิบเจ็ดถูกกระสุนเข้าที่ราวนมด้านซ้ายบาดเจ็บเหมือนกันนะครับ
ก็เท่ากับว่ามีผู้เสียชีวิตหนึ่งเจ็บอีกสาม
หลังจากเกิดเหตุการณ์ที่ตรงร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนี้
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนใช้มีดแทงตัวเองในร้านขายอาหารตามสั่ง
ก็ไปดูปรากฏว่าคนที่ใช้มีดแทงตัวเองในร้านขายอาหารตามสั่งเนี่ย
คือชายที่ไปยิงในร้านก๋วยเตี๋ยวเป็นมือปืนนะครับ
นายคนนี้ชื่อว่านายบุญลองปุกเป็ดอายุสี่สิบสี่ปีหรือว่านายนุ
พื้นเพลเป็นชาวพิศนุโลกนะฮะ
สภาพที่เจอก็คือนายบุญลองนอนหงายจมกองเลือดหายใจรวยริน
มีบาดแผลถูกมีดแทงที่หน้าท้องห้าแผลจนไส้เนี่ยทะลักออกมา
แผลเลยเหรอใ ช่บาดเจ็บสาหัสอยู่ฮะไส้ทะลักเลย
เราทำเทาไว้หน่อยนะครับเพราะว่ามันเลือดอาบทั้งนั้นนะครับ
ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับพร้อมกับหลักฐานในที่เกิดเหตุ
แล้วก็ในรถกระบะของนายบุญลองนะฮะก็จอดอยู่หน้าร้านอาหารตามสั่งเนี่ย
เพิ่งขับไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวมาแล้วก็ขับหนีมาที่นี่มีปืนลูกซองยาวหนึ่งกระบอก
พร้อมกับกระสุน ซึ่งก็เป็นหลักฐานนะฮะว่าไปก่อเหตุยิงเข้ามา
นายบุญรองก็พอให้ปากคำกับตำรวจได้นะ ใช่ อ๋อยังพอพูดได้อยู่
บอกว่าก่อนเกิดเหตุพยายามไปขอคืนดีกับนางสาวมุตตานครวนคนนองแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวเป็นอดีตภรรยา
กันไปประมาณปีนึงแล้วแต่ถูกปฏิเสธแล้วก็มีปากเสียงกัน
ก็เลยไปเอาปืนที่เตรียมมาด้วยจะมาขอคืนดีแต่เตรียมปืนมาด้วย
ยิงใส่ไปสี่นัดในร้าน โดนนางสาวมุตตานที่หัวไหล่หนึ่งนัด
ที่เหลืออีกสามนัดถูกชาวบ้านสามคนครับ
ที่เขามานั่งกินก๋วยเตี๋ยว ตายหนึ่งเจ็บสองคนที่ถูกลุกหลง
ถ้ารวมอดีตภรรยาตัวเองด้วยก็เจ็บสาม
หลังจากนั้นก็เลยพยายามหนีฮะ
แต่ว่าไม่ได้คิดว่าจะหนีไปไหนเลย
อยากจะหนีความผิดด้วยการฆ่าตัวตายไปเลย
กลับมาที่ห้องเช่าของนางสาวมุตตานอยู่ห่างจากร้านก๋วยเตี๋ยวหนึ่งกิโลเมตร
เดินไปหยิบมีดในร้านขายอาหารตามสั่งแล้วก็แทงท้องตัวเองเลย
แทงเข้าไปกะจะให้ตายแทงไปห้าครั้งปรากฏว่าไม่ตาย
ตำรวจก็มาช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วเดี๋ยวก็ต้องดำเนินคดีต่อ
ส่วนนางสาวมุตตานแล้วก็นายบุญลองผู้ก่อเหตุ
ทางโรงพยาบาลตอนนี้ก็ รับตัวไปรักษาอยู่นะครับ
ชาวบ้านอีกสองคนที่ยังเจ็บก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาล
ญาติก็มาดูแลแล้วส่วนผู้ที่เสียชีวิตญาติก็รับศพไปแล้วนะครับ
ตำรวจก็ต้องสอบปากคำแล้วก็รอการแจ้งข้อหาดำเนินคดีต่อไป
สำหรับผู้ก่อเหตุก็คือนายบุญลองนะครับ

มีหลายเหตุการณ์แล้วเหมือนกันที่เอามีดเอาปืนไปง้อแฟนง้อสาวนะคะ